เรื่องของคุณพ่อคุณแม่และลูกของเราเอง

ฉะนั้นคุณผู้ชมหลายคนตอนนี้ในครอบครัว
อาจจะต้องหันมาสังเกตดูลูกตัวเอง
แล้วข่าวนี้จะทำให้คุณผู้ชมต้องสะเทือนใจด้วย
เสียงหัวเราะของเด็กชายวัยสี่ขวบ
เป็นเสียงที่แม่บอกว่าไม่อยากจะได้ยินอีกต่อไป

ก็เหมือนเด็กอารมณ์ดีก็ หัวเราะตามภาษาเด็กทั่วไป ไม่ได้มีอะไร ใช่ไหม ค่ะ อืม อ่า สิ่งที่คุณก๊อฟคิดเนี่ยเป็นเพราะเราเป็นคนนอก เรามองจากแค่คลิปแล้วเราก็คิดว่าเด็กน้อยคนนึงหัวเราะน่ารักดีเนาะ เออดูยิ้มสดใสหัวเราะ เออ เออ
จะเป็นเด็กอารมณ์ดีแต่คุณแม่ไม่คิดแบบนั้นค่ะ
คุณแม่สังเกตลูกเพราะเป็นคนเลี้ยงลูกเอง
ก็สังเกตอาการของลูกมาตลอด
สังเกตว่าทำไมลูกถึงหัวเราะบ่อย
หัวเราะแบบบางครั้งไม่มีสาเหตุให้หัวเราะ

แล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคุณแม่ไม่คาดคิด
ก็กลายเป็นว่าน้องพบเนื้องอกในสมองนะคะ
ที่เขาเรียกว่าเนื้องอกหัวเราะค่ะ
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องโปรตอนค่ะอายุสี่ขวบ
แล้วใส่ข้อความไว้ว่าไม่ใช่คอนเทนต์

คลิปที่นองน้ำตาสู้ไปด้วยกันนะลูก
แฮชแท็กเนื้องอกแฮชแท็กเนื้องอกในสมอง
และแฮชแท็กเนื้องอกหัวเราะและชัก พอมันเกิดคลิปนี้ขึ้นมาถูกแชร์กันต่อมากมายหลายคนไม่เข้าใจ เฮ้ย

ไม่รู้มาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันคุณขวัญ
หัวเราะออกมาแบบนี้แล้วถึงขั้นกับชักเลยใช่ไหม อื
คุณแน่นอนเรามีคำตอบให้คุณ
หลายคนไม่เข้าใจอยากรู้มันคืออะไร
อันนี้เป็นโรคที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสองแสนคนที่จะเจอโรคนี้
คุณแม่น้องโปรตอนค่ะก็ต้องมาพบเจอเจอกับสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลูกของตัวเอง
เอาเรื่องราวของน้องมาโพสต์เอาไว้นะคะ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกครอบครัวได้หันมาสังเกตดูแลลูกของตัวเองนะคะ
คุณแม่เล่าไว้ในโพสต์แบบนี้ว่าจุดเริ่มต้นค่ะมันมาจากน้องเนี่ยหัวเราะเอง
และน้องก็หัวเราะไม่มีสาเหตุที่สำคัญหัวเราะต่อเนื่องนาน
จนน้องเกิดอาการชักเกร็งและกระตุกทั้งตัว
น้องเป็นแบบนี้วันละ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นประมาณ สิบห้า นาที
ตอนแรกที่เห็นบอกว่าช็อกมากแล้วไปบอกหรือคุยกับคนในครอบครัวไม่มีใครเชื่อ
คนที่บ้านจะคิดว่าสงสัยน้องแกล้งทำเล่นเพราะน้องเป็นคนขี้เล่น
แต่แม่บอกไม่จริงแม่ดูออกสุดท้ายแม่ตัดสินใจถ่ายคลิปนี้ให้คุณหมอดู
และอย่างที่บอกว่าเนื้องอกอันนี้คือเนื้องอกหัวเราะ มันอยู่ที่บริเวณแกนกลางของสมองค่ะ
ไปกดทับเส้นประสาทนะคะ ส่วนที่ทำให้หัวเราะแล้วก็เลยเกิดอาการชักกระตุกตามมา
ล่าสุดน้องโปรตอนนะคะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วนะคะ
ตอนนี้การรักษาอยู่ในขั้นตอนของการกินยาให้หยุดชักแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวที่สี่
น้องก็ยังไม่ได้หายดีอาการยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่สุดท้ายต้องมีการฝังนะคะ
ที่เขาเรียกกันว่าอิเล็กโทรอิเล็กโทรนในสมองแล้วก็การรักษาแม่บอกยังอีกยาวไกลค่ะ
หลังจากคุณแม่แชร์เรื่องนี้ออกไปมีคนไปให้กำลังใจคุณแม่และน้องโปรตอนเป็นจำนวนมากนะคะ
เราเองก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วก็น้องด้วยขอให้น้องหายเร็วนะคะ
ให้น้องปลอดภัยแล้วกลับมาหัวเราะที่เป็นเสียงหัวเราะที่แบบว่า นะคะมีความสุข นะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันด้วยนะคะ